ครอบครัวของน้องเจมส์บอลนะครับ
ซึ่งถูกกาดของร้านมารินสกายทำร้ายร่างกาย
จนบาดเจ็บสาหัสได้พากันไปทำบุญสะดอกเคราะห
ครั้งใหญ่ตามความเชื่อของชาวล้านนาครับ
ที่สามสิบแปดจังหวัดน่านที่ถูกกาดร้านมารินสกายทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
เดินทางไปทำบุญสะดอกเคราะห์เป็นการสืบชะตาสะดอกเคราะห์ถวายสังขทาน
ที่วัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงที่ตำบลฝ่ายแก้วครับอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะครับ
พร้อมกับครอบครัวซึ่งการทำบุญครั้งนี้เป็นไปตามความเชื่อของคนเหนือเรื่องของเคราะห์กรรมครับ
เพื่อให้มีความสุขสบายใจแล้วก็มีกำลังใจยิ่งขึ้น
หลังจากออกจากโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมา
แล้วก็กลับไปพักรักษาตัวที่บ้านที่จังหวัดน่านครับ
ส่วนอาการบาดเจ็บขนาดนี้ดีขึ้นตามลำดับหน้าตาสดใสมากขึ้น
ขณะที่ครอบครัววันคาวิสันก็ยังไม่ขอให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อมวลชน
เนื่องจากว่าไปเกี่ยวข้องกับรูปคดี
เปิดเผยเพียงสั้นนะครับว่าให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
และหากน้องเจมส์บอนด์เรียนจบเมื่อไหร่ก็จะตั้งใจว่าให้เข้าพิธีบวชเลยครับ ไม่อยากพลาดชมรายการชัดข่าวเที่ยงกด subscribe ไทยรัฐทีวีที่นี่เลยครับ แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงรวมทั้งชมรายการดีๆอีกหลายรายการจากทางไทยรัฐทีวีนะคะ